ฉันก็เลยพากลับไปยุค เก้าสิบ บ้างดีกว่านะคะ
จะรู้นะคะว่ายุคเก้าสิบมีดีอะไร
โดยเฉพาะแฟชั่นหรือว่าก็นักร้องเนี่ย

แล้วหนึ่งนักร้องนะที่โด่งดังมากก็คือ

นี่แหละฉายานี้แหละทำให้สาวน้อยคนนี้โด่งดังเป็นพลุแตกชั่วข้ามคืนเลย
สร้างปรากฏการณ์มากมายในยุคนั้น
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินเดี่ยวที่อายุน้อยที่สุด
แล้วก็อัลบั้มแรกที่มีชื่อเดียวกับเธอนะ
รวมถึงสาวน้อยที่ส่งอิทธิพลนะคะด้วยการนำแฟชั่นมากมาย

ฉันมีเสื้อโซนิกใช่หลายตัวมาก ฉันมีกางเกงตัวใหญ่รองเท้าหนังด้วย
และที่สำคัญนี่รองเท้ารองเท้าต้องใส่ต้องใส่รองเท้าสลับสี
นะคะบอกเลยว่าแฟนเนี่ยจำช่วงเวลาดีแบบนี้ได้นะคะ
สาวทาทาเองก็ปลื้มมากเลยค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
มันไม่ได้ประทับใจแค่ยุคนั้นน่ะสิมันประทับใจมาจนถึงทุกวันนี้
ที่เจอใครก็ยังคงมีคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแบบซื้อกางเกงแบบทาทาใส่ด้วยนะ

มันก็ยังเป็นเรื่องที่เรายังคงนึกถึงตลอดเวลา
แล้วก็ยังคงมีคนเดินมาหาเราแล้วก็บอกเราว่าเฮ้ยแบบ
รู้ไหมว่าแบบหนูฟังเพลงพี่นะอะไรอย่างนี้
แล้วเราแบบเหรอจริงเหรอมันก็เป็นกำลังใจในแต่ละครั้งในทุกครั้ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณก็วันนี้เป็นคุณแม่แล้วนะคะ

ขอขอบคุณนะคะแฟนนะคะที่ยังคง บอกว่าเราเป็นที่สุดของนักร้อง
เก้าศูนย์เนอะจริงแล้วจะบอกว่ามีอีกหลายท่านนะคะเพราะว่าทาก็ตามเขามาเหมือนกันนะคะ
แต่ก็ขอบคุณนะคะที่ยังไม่ลืมกันค่ะ
กว่ารักสักนิดสักนิด little bit แค่นิดก็พอ มีหลายเพลง บอกเลยนะคุณผู้ชมค่ะแม่ตินาเออแม่ตินากันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ

พี่แจ็คจำเพลงได้หรือเปล่าร้องได้เปล่าประวัติศาสตร์จะมีซ้ำดีพูดอีกทีพูดอีกที ชอบมาก นะคะ บอกเลยว่า ทุกคนยังจำกันได้นะคะ โดยเฉพาะเหล่า ร้องไม่หมด ค่ะ

ชมค่ะเออนะบอกเลยว่าเนี่ยยกเพลง
พี่ตินานะว่าเป็นเพลงประจำชาติไปเลย
ซึ่งตัวของพี่ตินาเองรู้สึกภูมิใจมาก

เราโชคดีมากกว่านะคะ

เพลงยุคนั้นเป็นเพลงที่

มันมีมันมีเสน่ห์ของเขาอะเก้าสิบมันคืออมตะมากกว่ายุคเพลงเพลงไทยด้วยนะคะต้องบอกเป็นยุคเพลงไทยที่ ที่สุดแล้วอะ เพลงดัง
มากมายนะคะที่ฉันชอบแบบนินจานะเดี๋ยวผลุบ
พาไปคาราโอเกะนะพี่แจ๊ค โอ้ได้ได้ได้นะคะ เรียกว่าอมตะจริงๆ แล้วก็โอ้โหฮอตปัง

ใจแฟนคลับนะทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ